ลูกสาวอายุแปดขวบนะคะไปเล่นกับเพื่อนที่บริเวณเป็นแม่น้ำตรงหลังวัด
ปรากฏว่าน้องเนี่ยจมน้ำไปจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็ยังหาร่างของน้องไม่พบ ครับ
รู้แม่ก็รู้แต่คำบอกเล่าของเพื่อนว่าน้องไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำแต่แม่ยังมีความหวังนะคะ
จะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่แม่เนี่ยไปจุดธูปแล้วไปขอเจ้าแม่คงคาให้เปิดทางหาน้องเจอค่ะ เจ้าทางเจ้าแม่คงคาเปิดทางให้เจอน้องแพตตี้หรือเด็กหญิงประภัสราทองจันทร์จะมีชี
นี่คือวินาทีที่คนเป็นแม่ชื่อนางอาพรนะคะ เป็นแม่ของน้องแพตตี้อายุ แปด ขวบค่ะ
ที่น้องจมน้ำไป แม่นำเครื่องเส้นไหว้ขันห้าอาหารคาวหวานผลไม้เครื่องดื่มบุหรี่
จุดทูปสิบหกดอกไหว้ขอเจ้าแม่คงคาค่ะเปิดทางให้พบร่างน้องโดยเร็ว
หลังจากที่น้องจมน้ำหายไปในลำห้วยกองศรีนะคะ หลังวัดสิริชัยตลิ่งคงคาราม
อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีอุดรธานีตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
อาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี ก็มีการช่วยเหลือการประสานกันระหว่างนักประดาน้ำ
มีเรือท้องแบนสองลำมาเสริมทัพอีกพยายามช่วยกันค้นหาร่างของน้องแพตตี้
กว่าสามสิบคนนะคุณผู้ชมคะ เนี่ยลำห้วยบริเวณหลังวัดตรงนี้
มันติดกับเมนกว้างสักยี่สิบเมตรลึกสี่เมตรน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว
เพราะฝนมันตกติดต่อกันหลายวันคุณผู้ชมสังเกตสีของน้ำไหมคุณคิงดูค่ะ
สีน้ำค่อนข้างขุ่น น้ำไหลแรงจริงๆ แล้วน้ำไหลแรงด้วยนะครับ
และความสีน้ำก็ขุ่นแบบนี้ยากต่อการค้นหา
น้ำจุดนี้จะไหลมาจากภูฝอยลมจังหวัดหนองแสงไปลงที่ทะเลบัวแดง
ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบร่างน้องแพตตี้เลยนะคะ
คุณแม่เนี่ยไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าแม่คงคาแล้ว
ก็ไปกราบไหว้หลวงปู่หนามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีด้วย
เพราะแม่เชื่อว่าท่านจะช่วยเปิดทางให้พบร่างของน้องโดยเร็ว
แล้วจะได้นำพาน้องกลับบ้านนะคะ
แม่เล่าแบบนี้ แม่เนี่ยมีลูกทั้งหมดสามคน
น้องแพตตี้เนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องน้องกำลังเรียนอยู่ชั้นปสองนะคะ
น้องเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงช่างพูดช่างถาม
หลังเลิกเรียนปกติเนี่ยน้องจะกลับมาถึงบ้านเสร็จก็ออกไป
ก็วิ่งเล่นกับเพื่อนตามปกตินั่นแหละค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากเลิกเรียนไม่เห็นน้องค่ะ
จนมืดค่ำก็เนี่ยตามหาน้อง
นี่น่าจะเป็นตอนที่คุณแม่เนี่ยไปไหว้หลวงปู่หนามนะคะ

ก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่านี่คือภาพน้องนะคะ
คือชาวบ้านบอกเห็นน้องไปเล่นที่วัดกับเพื่อนนะแม่นะ
ก็เลยไปสอบถามเพื่อนของน้องถึงรู้ว่าเอ้า
ช่วงหัวค่ำแพตตี้มาเล่นน้ำที่ลำห้วยแล้วมาจมน้ำค่ะ
แต่คุณแม่ความเป็นแม่หัวอกค่ะ
ยังรับไม่ได้ว่าลูกจะจมน้ำเสียชีวิต
ยังเชื่อว่าลูกมีชีวิตอยู่และอยากให้ลูกเดินกลับมาบ้าน

แม่เลยซ้ำนี่จ้ะ หมองนี่บ่อยบ่ครับ บ่รู้คือกันจ้ะ

เพื่อนตามปกติเราก็เข้าบ้านตามปกติ
ติจ้ะ เมื่อวานเห็นลูกครั้งสุดท้ายเห็น
อยู่ครับ แต่งตัวไปโรงเรียน
ตอนเช้าตอนเดียวจ้ะ ก็บอกว่า พ่อ
แม่เป็นห่วง อยากให้น้อง
กลับมาตอนนี้จ้ะ พ่อพ่อกับแม่ก็เป็นตาอยู่แล้ว
เห็นใจคุณแม่นะคะเข้าใจหัวอกจริงๆ
ทางด้านของนางหนุนค่ะเมฆสุวรรณชาวบ้าน
คุณผู้ชมหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
คือเขาก็มาให้ข้อมูลแต่คุณผู้ชมข้อมูลเหล่านี้มันเป็นความเชื่อนะคะ
คือเขาบอกว่าสาเหตุที่แพตตี้จมน้ำเนี่ยเขาลือว่าลำห้วยนี้มันมีอาถรรพ์นะเพราะอะไร
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี ห้าเจ็ด
หลานสาวค่ะของนางหมุนอายุห้าขวบเอง
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายเนี่ยห้าขวบเหมือนกัน
จมน้ำตรงจุดนี้ที่น้องแพตตี้จมน้ำ
เชื่อว่านี่เป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนค่ะ
มื้อนั้นเป็นงานวัดงานบุญประจำปีบุญกฐินค่ะ

ทุกคนนะ ลงสองคน
ต้องมีอาถรรพ์ มีคนหนึ่งตาย

อาสากู้ภัยชุดประดาน้ำจริงๆก็ลงค้นหาน้องแพตตี้

แล้วมันมีฝนตกลงมาอีกอะอู้แล้วคราวนี้ตกหนักเลย
สุดท้ายอะก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเอายังไม่ล้มเลิกนะเรื่องของการค้นหา
แม้ว่าลำห้วยตอนนี้น้ำจะไหลเชี่ยว
ท่วมทั้งต้นไม้ก่อย่ากอไม้ไผ่
ทีนี้เขาก็เลยคาดการณ์กันแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่า
แพตตี้อาจจะไปติดตรงต้นไม้กอไผ่
หรืออาจจะลอยไปตามกระแสน้ำ
ถ้าเกิดว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยังค้นหาไม่พบ
เดี๋ยวจะใช้เรือในการค้นหาตามลำห้วยต่อไปด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วขอให้ปฏิหารมีจริง